คุณผู้ชมคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเทียลนะคะ
เราเห็นคุณผู้ชมเริ่มแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาแล้ว
แล้วก็เราก็นำข้อความขึ้นหน้าจอไทยรัฐทีวีด้วย
เดี๋ยวให้น้องเฟื่องเล่าให้ฟังช่วงสายตรวจโซเทียล
มีคลิปที่น่าสนใจไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักด้วย
ใช่ค่ะมีหลากหลายคลิปมาฝากกันวันนี้นะคะ
แต่ว่าต้องสวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ

แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ช่วงสายตรวจโซเชียล

เหมือนเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เห็นบ่อย

ที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตาพระยาเนี่ย
เขากำลังวางแผนที่จะวิ่งไล่จับคนร้ายนะคะ
ที่เป็นเขมรลักลอบขนไม้พยูง

โอ้โอ้ไปมาสู้ตัว
ฮะ อันใจบ้านนะนี่ ยกตัวนั้น อะ
หมู ไป

ถ่ายกันแบบ real time real ๆ แบบนี้เลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์จริงค่ะที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของอุทยานแห่งชาติตาพระยา
กำลังไล่จับชาวเขมรที่ลักลอบขนไม้พยูง
บริเวณทิศตะวันออกห้วยพลูตำบลบึงเจริญ
อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ในเขตอุทยานอย่างทุลักทุเลนะคะ
ก่อนที่ตอนท้ายคลิปเนี่ยจะมีเสียงปืนดังขึ้น
แล้วก็จับผู้ต้องหาได้สองคนค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ารายหนึ่งนะคะ
ระบุข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
ศูนย์ปฏิบัติการบินที่ เจ็ด นครราชสีมา
ร่วมกับอุทยานแห่งชาติตาพระยา
เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจป่าตามแผนบิน
เพื่อเฝ้าระวังผู้ลักลอบกระทำความผิดในเขตอุทยานค่ะ
แล้วก็ได้พบกับชาย สามถึงสี่ คนนะคะ
ยืนบกมือพร้อมกองไม้จำนวนหนึ่ง
แต่พอเครื่องลงไปยังจุดดังกล่าวก็ไม่พบคนกลุ่มนั้นแล้ว
จนกระทั่งวันต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปจุดเดิมอีกรอบหนึ่ง
จนเจอชาวกัมพูชาสามคนจับได้สองคนนะคะ
พร้อมกับไม้พยูงแปรรูปสี่ท่อนเจ็ดเหลี่ยม
มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ

ก็ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่
ที่มีความเสี่ยงพร้อมกับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
โชคดีมากที่ไม่เป็นอันตรายต่างกับเจ้าหน้าที่
ก็ขอให้ความดีคุ้มครองฮีโร่ของเราให้ปลอดภัยแบบนี้เสมอ
เป็นแรงใจให้มากมายเลยนะคะ
ด้านหมอล็อตนะคะนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อน
สัตวแพทย์สัตว์ป่าประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

บอกว่าตัวเองเนี่ยอยากให้คนไทยทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้
แล้วก็จะต้องรู้ว่าทำไมเราถึงต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ต้องทำงานกับความเสี่ยงที่น่ากลัว
คลิปนี้ก็ทำให้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่รอบครอบนะคะ
มีการวางแผน มีการเตรียมพร้อม แล้วก็มียุทธวิธีเฉพาะตัวของเขา
เคสนี้ถือว่าโชคดีที่ผู้ต้องหาไม่ได้ต่อสู้ปะทะกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ดูจากลักษณะแล้วก็โอ้โหใช้กล้องมือถือเนี่ยแหละถ่ายเลยเหตุการณ์นี้ ค่ะ
คือวิ่งตามไปด้วยเลย นะคะ
ปรบมือให้เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ทำงานเสี่ยงจริงๆค่ะ ค่ะ